ลูกชายอยากเมา อยากเมาแต่ไม่มีตังค์ซื้อเหล้า

แม่บอกเห็นกับตาเลยลูกชายจะไปขโมยข้าวเปลือกในยุ้ง
จะเอาข้าวเปลือกไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้อเหล้าครับ
แม่เลยตะโกนด่าลูกชายไปว่าไม่มีปัญญาหาเงินอย่างอื่นเหรอ
ถ้าข้าวหมดเนี่ยจะเอาอะไรกิน
ลูกชายโมโหค่ะกระชากแขนแม่แต่แม่เนี่ยถือแบบเช่นหมากอยู่อะ
แล้วมีมีดหั่นหมากอยู่แม่ก็คว้ามีดแล้วก็แบบเหมือนกับป้องกันตัว
โอ้โหแต่คุณผู้ชมไปโดนจุดสำคัญ ลูกชายเสียชีวิตเลยนะ
ไปแบบแทงตัดคั่วหัวใจอะโอ้โหแม่ก็ตกใจก็นั่งร้อง
มีดเฉือนหมากหั่นหมากเนี่ยคมมากนะ

เป็นลูกแข็งแข็งโป๊กเนี่ยโอ้โหมันเข้าไปแบบฟึบเลย แล้วเนี่ยคือเข้าจุดสำคัญคือแบบ
ใต้ราวนมซ้ายอะตัดคั่วหัวใจอะครับนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะที่บ้านประเคียบตำบล
ประเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำผู้เสียชีวิตคือ
สมศักดิ์อายุสี่สิบหกปีค่ะครับครอบครัวก็นำร่างไปประกอบ
พิธีทางศาสนาที่วัด คนรู้ข่าวก็โอ้โหบอกเลยว่า สงสารคือ
ไม่รู้จะบอกยังไงดีอะลูกชายเสียชีวิตคือเป็นเรื่องเศร้าอยู่แล้ว ครับ
สงสารแม่ สงสารแม่มากแล้วคือเห็นใจผู้เป็นแม่ค่ะ
ตอนที่นักข่าวของเราไปถึงนะเจอคุณแม่นะอายุหกสิบเจ็ดอืม
โอ้โห แม่นี่โอ้โหน่าเศร้าอะเล่าให้ฟังแบบนี้
คือเมื่อวานบ่ายสามนั่งกินหมากอยู่หน้าบ้าน
เห็นลูกชาย เมามาเดินถือกระสอบปุ๋ยตรงไปที่ยุ้งข้าว
ตักข้าวเปลือกใส่กระสอบแม่ก็เลยไปต่อว่าลูกชาย
ลูกชายโมโหกระโดดลงมาจากยุ้งกระชากแขนแม่เวียงแม่
แม่บอกคือไม่คิดหรอกว่าจะไปโดนลูกคือป้องกันตัวเฉย

ผ่าหมากนั่นแหละ ยายก็ย่านเจ็บ ก็เลยยายคั่ว จังไหนดอกทางไหนดอกมือก็ได้บ่จำ มันลืมมันเคยแล้วมันเคยบีบยายหักข้อมือสองข้างยายจะมี
ปัญญายังดิ้นได้เนาะ มันเคยแต่ก่อนนะแต่เมื่อนั้นมัน
โต แต่แม่บอกกับเราแบบนี้นะคะว่าคือแทงไปตอนแรกเนี่ยมันเข้าจุดสำคัญจริงๆแล้วแผลมันลึกแต่ลูกไม่ได้เสียชีวิตณตอนนั้นนะคะ
แม่บอกว่าคือหลังเกิดเหตุเนี่ยแม่ก็บอกลูกแล้วว่าไปหาหมอเถอะ แต่ทำไมรู้ไหม ความอยากกินเหล้าคุณภาคภูมินึกดู ไม่ฟังแม่ ไม่ไปหาหมอ ไปกินเหล้าต่อ อ่า ทำไมฮะ อ่า
ไปกินเหล้าต่อ เออ แต่เพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันบอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ไปหาหมอเถอะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
หมอทำแผลให้แผลลึกหมอบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลคูเมืองต้องส่งต่อ แต่ ด้วยความเมา ไม่ยอมไป ไปกินเหล้าต่ออีก ไปกินเหล้ากับเพื่อนต่อจนหกโมงเย็นกลับไปนอนที่บ้าน อ่า อ่า โอ้โห

บอกว่าลูกไปหาหมอเถอะ เสียชีวิตแล้วค่ะ เนี่ยดูสิ ก็โทรตามลูกสาวคนโตให้แจ้งตำรวจแม่ไม่หนีนะคะ แม่ตกใจค่ะแม่ก็อยู่ตรงนั้นเลยคือรอมอบตัวกับตำรวจแล้วแม่บอกตำรวจเลยว่าแม่นี่แหละที่เป็นคนแทงลูกชายเอง ครับ อืม
ตำรวจก็บอกว่าก็ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาแม่นะเพราะว่าลูกชายก็เสียชีวิตอ่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแต่ว่าปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะนักข่าวของเราก็เลยมีโอกาสได้ไปคุยกับแม่เพราะตำรวจบอกว่าแม่ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนียืนรอมอบตัวด้วยตัวเองครับเพื่อนบ้านบอกว่าคือถ้าลูก
แม่ไปหาหมอตั้งแต่แรกอะไม่ตายหรอก แล้วก็ลูกแม่ชอบขโมยข้าวเปลือกจริงๆ แล้วก็ที่ขโมยไปเอาเงินไปซื้อเหล้าจริงๆทะเลาะกับแม่บ่อยขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าอะไรแบบนี้ค่ะ
จังสั่นแหละค่ะแกก็มาขอเวลาขอบ่ได้แกก็จะจมแกก็มาพานขอเขาไปขายเนาะยายขายดูๆแล้วสิกินหยังแม่นบ่ค่ะขายเวลาบ่มีเงินก็มาขาย อืม จะว่าไปก็น่าสงสารคุณยายเขานะ

แม่ก็ต้องไปสู้คดีในชั้นศาลเอาว่าเป็นลักษณะของการป้องกันตัวอะไรแบบนี้
ก็ฝากพี่ตำรวจยังไงช่วยดูแล
เผื่อยายก็ไม่มีทนงทนายนะ

ก็ต้องจัดหาทนายให้ยายเขาหน่อย

เพราะว่าคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาถึงตาย
แล้วก็โอ้โหไปกินโล่งกินเหล้าอีกกว่าจะกลับมาที่บ้าน ใช่นะคะ